พูดถึงเรื่องของอาหารการกินต้องพูดถึงเมนูนี้

ใช่เรานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

เดี๋ยวงั้นไปดูเรื่องอื่นกันก่อนไหม

เดี๋ยวผมพาขึ้นมอเตอร์ไซค
ไปไหน ไปไหน

นั่นเขารวมตัวกันทำความดีครับ
และที่สำคัญเขามาทำความดีกัน

จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์สองล้อคือกัน
ก็เป็นพวกเดียวกันนี่แหละนะครับ
ก็เชิญชวนนะครับคนที่รักบิ๊กไบท์เกือบ สามพัน คันเลยจาก สี่ ประเทศใน
ต่างประเทศก็มาก็มีไทยมาเลเซียเมียนมาแล้วก็ลาวครับ
งานนี้นอกจากจะรณรงค์ให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้ถูกต้องปลอดภัยแล้ว
ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอย่างที่ว่ากันไปนะครับ
เขายังหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในโคราช
แล้วก็จัดกิจกรรมสาธารณกุศล
เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ในการสมทบทุนสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ซึ่งก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาอีกด้วย
สำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมงานนะครับ

มีเพียงแค่สองล้อคือกันเนี่ยนะก็ไปกันได้
คอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคุณ ใครบ้าง เพลงอะไร ถั่วต้วมนี่เลย คุณไทยธนาวุฒิ ใช่เลย คือคนนี้เล
มีใครอีก เพลงอะไรอะ มีพี่กบไมโคร
อย่ามัวเสียเวลากับฉันปล่อยให้มันเสียใจข้างเดียว ยังไม่ หมดยังมีอีกไหมมีอีกใครมาอีกไหม
งั้นก็ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่มี อ้าวกิจกรรมดีมากเลย สุดยอดจัดกันไปคอนเสิร์ตนี่มาเต็มครับ สองหลอกคือกันเป็นสำเนียงของชาวโคราชเขานะคะ